คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องของสัจธรรมผู้หญิงกันบ้างดีกว่า
เรื่องผอมอ้วนเนี่ยนะถือว่าเป็นกรรมของผู้หญิงจริง
โดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งอย่างคุณเนี่ยนางงาม

เป็นนางงามเนี่ยคุณผู้ชมค่ะโดนบูลลี่ตลอดอย่างล่าสุด
อ้วนขึ้นขนาดนี้จะไปสู้จักรวาลได้ยังไง
งานนี้ค่ะนิโคลีนขอออกมาปกป้องถึงกับลั่นเลยนะคะว่า
นางงามก็คนเหมือนกันส่วนที่ตัวเธอเองน้ำหนักลดลงเนี่ย
เพราะว่าต้องการดูแลตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับที่ตัวเองเคยโดนด่าว่าอ้วนมาก่อนนะคะ

อ่า
จริงหนูเข้าใจนะคะการดูนางงามเราดูรูปลักษณ์ภายนอก

แต่ว่าสิ่งที่นี่เขาคิดว่าสำคัญมากกว่านั้น
คือการที่เรามองนางงามเป็นมนุษย์ร่วมกัน
นี่เขาคิดว่าไม่ได้จำกัดว่าจะผอมกว่านี้หรืออ้วนกว่านี้

ไม่ได้ผอมลงเพราะว่าคนพูด
เออหนูแบบหนูผอมลงเพราะว่าเป็นสิ่งที่หนูทำอยู่แล้ว

พอแบบมีเนื้อนิดหน่อยมันเลยจะดูแบบอ้วนกว่าคนอื่น

แฮปปี้กับการกินมีความสุขทำไปเถอะคุณผู้ชมอย่าไปคิดมากเออ